ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

สวัสดีครับเราสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

พุทธมณฑลสายหนึ่งจ้า
ว่าใครมาเนี่ยนะถ้าเลยเที่ยงเนี่ยอดกิน
ต้มไก่เนี่ยเขาใช้เครื่องเทศกว่าสิบชนิดนะทุกคน
ไปเลยไปแต่แถวนี้เขามีของขายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แวะก่อนลูกค้าเยอะ สวัสดีค่ะ ชื่อร้านอะไรพี่ชัยครับ วันเพ็ญข้าวหลามชวนชิมค่ะอ่า

ไม่หมดค่ะตอนเช้าเสียดายพี่ป้องไม่ได้ชิมขนมตาลค่ะ
มีหมดตอนเช้าเลย มีความในใจอะไรอยากจะบอกไหมคะ รักพี่ป้องมากรักพี่ป้องมาก โอ้
ยกเต็มเลย โอ้โหเพียบเพียบชอบข้าวเหนียวดำ
ไม่ค่อยได้กินข้าวหลามโบราณแบบเนี้ยหน้าเป็นกะทิอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยอะ
งั้นเดี๋ยวไปลุยข้าวมันหมกไก่ต่อ ไปครับ ไป ไป ขอ กอดอีกหน่อยได้ไหมคะ?

ตั้งอยู่ริมถนนบางเชือกหนังแยกออกมาไม่ไกลจากถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง
อีกหนึ่งร้านอาหารอิสลามที่อร่อยแบบตะโกน
เคล็ดลับการหุงข้าวหมกไก่แบบโบราณด้วยเตาถ่านกับเครื่องเทศนานาชนิด
ทำให้ข้าวหมกไก่ของที่นี่เนี่ยมีความนุ่มและหอมเป็นเอกลักษณ์ถูกอกถูกใจลูกค้า
แถมยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เลือกชิมเขาทำยังไงถึงได้ขายดิบขายดีแบบนี้
เฮียป้องกับน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
มะแต่เขาบอกว่าข้าวหมกไก่ร้านม้าถ้ามาหลังเที่ยงคือหมด

แล้วข้าวหมกมีแบบไหนบ้างครับ
จะมีข้าวหมกไก่นะคะแล้วก็เป็นข้าวหมกไก่ทอดแล้วก็ข้าวหมกเนื้อ
ชนะไก่กรอบกะเพราไก่กรอบก็ผัดปลาทู

ถ้าไม่ทานเนื้อนะซุปเนื้อซุปไก่จ้ะก๋วยเตี๋ยวแกง

ก็ซื้อเข้ามาแล้วเราก็มาปรับปรุงของเราเอง
อยากจะให้ม้าเปิดสูตรให้ดูเลยเดี๋ยวบุกเข้า

แหมอยากรู้เคล็ดลับกันซะแทบอดใจไว้ไม่อยู่เลยล่ะครับ
เฮียป้องน้องใบตองว่ากว่าจะหุงข้าวหมกไก่ได้เนี่ย
ต้องใช้เครื่องเทศถึงสิบสามอย่าง
ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นคงต้องให้มะนีเตรียมวัตถุดิบกันไปก่อน
ส่วนตอนนี้เราขอขึ้นเหนือสุดของประเทศที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อไปตามหาสองมหาอำนาจแห่งวัฒนธรรมอาหารไทยใหญ่กับสองป้าแปง
มาเริ่มกันที่ป้าแปงแรกนั่นก็คือร้านข้าวฟืนป้าแปง
กับวัตถุดิบยอดนิยมของชาวไทยใหญ่อย่างข้าวแรมฟืน
มองดูแบบนี้เนี่ยก็แอบคล้ายกับวุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ว่าแต่เห็นข้าวแรมฟืนมีหลายสีแบบนี้ทำมาจากอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
ข้าวแรมฟืนนะคะจะมีอยู่สามสี ข้าวแรมฟืนถั่วลันเตาจะเป็นสีเหลือง
ส่วนข้าวแรมฟืนถั่วลิสงจะเป็นสีม่วง
ข้าวแรมฟืนสีขาวจะทำมาจากข้าวเจ้าแข็งค่ะ ที่ร้านจะใช้ สาม ตัวนี้ค่ะ
แล้วข้าวแรมฟืนนี่เอามาทำอะไรได้บ้างล่ะครับ
ข้าวฟืนทอดนะคะ จะกินคู่กับน้ำจิ้มนะคะยำข้าวฟืนทอดนะคะ
ตัวที่ขายดีเลยก็จะเป็นข้าวฟืนถั่วลันเตา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวฟืนอุ่นค่ะ
ข้าวฟืนทอดค่ะ ก็เรียกว่าสามารถกินได้ทั้งแบบเป็นก้อนนิ่มๆเด้งๆแบบนี้
หรือจะเอาไปทอดหรือแบบเหลวก็ยังได้นะโอ้ย
งั้นลองให้ป้าแปงทำให้ดูหน่อยครับ
ลูกค้าจะกินนะเจ้า อันนี้ถั่วลิสง นี่ชูรสนิดหน่อย นี่กระเทียมเจียว
พริกเจ้าใส่ซีอิ๊วเครื่องเทศเจ้าจะเป็นถั่วเน่าก็เหมือนเต้าเจี้ยวเนาะ
น้ำขิง น้ำเปรี้ยวหวานนะเจ้า ถั่วงอก มีขึ้นช่ายเจ้า
อันนี้ข้าวฟืนถั่วลันเตาเจ้า ข้าวฟืนทอด นี่ก็ปรุงเหมือนเดิมนะนะ
ไปแล้วก็จะ จิ้มได้ยำได้ ผักก็เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ

น่ากินไม่ใช่เล่นเล่นเลยนะครับเนี่ยแต่เห็นเชี่ยวชาญเรื่องข้าวแรมฟืนแบบนี้
แล้วป้าแปงเป็นชาวไทยใหญ่เลยหรือเปล่าล่ะครับ
ป้าแปงเป็นคนไทยลื้ออยู่ชายแดนสิบสองปันนาเจ้า

แบบนี้ขายข้าวแรมฟืนมานานหรือยังล่ะครับ
แบบนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนล่ะครับ
ลูกก้าก็มาจากทุกตีพ้องอันเจียงไฮ้พ้องเจียงใหม่พ้อง。
เทพลำปางที่ไหนก็มา จากพม่าก็ข้ามมากินอยู่เจ้า เกาหลีกะพลังกะเปิ้น
มานอนโรงแรมเปิ้นก็เปิด Google หยังดูเปิ้นก็สั่งมากิน

ไหนลองไปฟังจากปากเขาหน่อยดีกว่า
อร่อยแถมขายดีขนาดนี้ทำให้ชีวิตป้าแปงดีขึ้นยังไงบ้างล่ะครับ
เหมือนป้าแปงนี่มาก็ทำมาหากินบริสุทธิ์มีหมามีก็ภูมิใจเจ้าเขาได้กินอย่างนี้
เขาก็ภูมิใจและหาเลี้ยงลูกส่งเห็นหนังสือก็จบปริญญาก็ขายข้าวฟื้นนี่ละเจ้า
งั้นให้ป้าแปงฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยดีกว่าครับ คนเฮาก็เนาะจะจะหยังก็ต้องมีที่ความขยัน
เฮาทำขยันเฮาก็มาอดตายเจ้า ใครสนใจอยากลองลิ้มชิมรสข้าวแรมฟืนสูตรป้าแปงก็แวะเวียนกันมาได้
ร้านตั้งอยู่ในชุมชนบ้านเหมืองแดงหมู่สองซอยแปดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้า
มาต่อกันที่อีกหนึ่งป้าแปงที่มีทีเด็ดไม่แพ้กันอย่างร้านข้าวซอยน้อยป้าแปงไฮโซกันบ้าง
ซึ่งคำว่าข้าวซอยน้อยก็มาจากวิธีการทำแผ่นแป้งที่ต้องเอามาใส่ในถาดน้อยแบบนี้นั่นเองล่ะครับ
ว่าแต่แป้งที่ใช้เนี่ยทำมาจากอะไรให้ป้าแปงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แป้งข้าวเจ้าเอาไปหมักประมาณห้าชั่วโมง แล้วก็จะเอาไปโม่ใส่เกลือชูรสไปหน่อยให้มันมีรสชาติ
แล้วก็มาใส่ต้นหอมผักชีให้มันมีสีสัน แล้วทำไมต้องเอามาลอยในน้ำร้อนด้วยล่ะครับ
ต้องไปนึ่งให้มันสุกค่ะ โอ้โห ที่ต้องลอยในน้ำร้อนก็เหมือนกับการนึ่งนั่นเอง
แล้วพอได้แผ่นแป้งข้าวซอยน้อยเปล่าแบบนี้ก็กินได้เลยหรือเปล่าล่ะครับ
จะกินเหมือนเมี่ยง ก็จะผักใส่อย่างนี้ ก็จะใส่น้ำจิ้ม จะห่อแล้วก็กินหมดกินเลย
ไปอยู่ข้างไหนเนี่ย
หรือถ้าใครชอบกินแบบห่อหมูสับป้าแปงเขาก็มีนะ
ซึ่งความอร่อยก็จะอยู่ตรงที่น้ำจิ้มนั่นเองแล้วแบบนี้น้ำจิ้มต้องผสมยังไงบ้างล่ะครับ
เป็นพริกเผากระเทียมเจียวน้ำตาลถั่วป่นซีอิ๊วเค็มปนดำหน่อยนึง

แต่เมนูที่สร้างชื่อให้กับป้าแปงก็ต้องนี่เลยครับ
ข้าวซอยน้อยทรงเครื่องหรือข้าวซอยน้อยไฮโซ
ซึ่งจะเป็นสูตรที่ป้าแปงได้เพิ่มเติมท็อปปิ้งเข้าไป
แล้วแบบนี้มีท็อปปิ้งอะไรบ้างล่ะครับ
ใส่เครื่องมีไข่มีหมูมีปูอัดมีไส้กรอก
ก็เรียกว่าเลือกเพิ่มท็อปปิ้งได้อย่างละห้าบาทเท่านั้น
ใครอยากกินแบบเครื่องแน่นก็จัดกันไปเลยครับ
งั้นให้ป้าแปงทำให้ดูสักถาดหนึ่งดีกว่า
แต่ก็ประมาณครึ่งทัพพี
ประเดี๋ยวนี้จะเอาไปนึ่งออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
คือนี่เป็นพริกเผาเป็นกระเทียมเจียว
นี่คือน้ำตาลก็เก็บคือถั่วป่น
เป็ดคือซีอิ๊วเค็มคนดำหน่อยนึง
ค่ะ เลย กรอบ คนคนคนอันนี้จะปรุงในถาด
เพราะว่าเป็นไข่ดาวนี่จะปรุงในถาด
แล้วก็ตีไข่ลงไปด้วยใส่ผักสด ก็ลงไปนึ่งออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ อุ้ย
เครื่องแน่นขนาดนี้ชักอยากจะลองแล้วล่ะครับ
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูขึ้นชื่อ
ของชาวไทยใหญ่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
หมี่เหลืองยำหน้าตาจะเป็นยังไง
ไปดูป้าแปงทำกันดีกว่าครับ
มีเส้นเล็กปกติที่ว่าทั่วไป
อันนี้จะเป็นหมี่เป็นเป็นขนมจีนเส้นใหญ่
ตามด้วยผักสดส่วนผสมเครื่องปรุงก็เหมือน
มีพริกเปรี้ยวพริกเผา
ก็นี่ก็น้ำตาลถั่วป่นตามด้วยชูรสแล้วก็น้ำมะนาว
ลูกค้าติดใจขนาดไหนลองไปฟังดูดีกว่าครับ
กินตั้งแต่เล็ก ทุกแทบจะทุกวัน

อร่อยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเขาปรุงถูกใจ

ใครอยากลองไปชิมความอร่อยของข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง
หลังโรงพยาบาลแม่สายตำบลเวียงผางคำ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้า
ช่วงหน้าใครกำลังรอจดสูตรการหุงข้าวหมกไก่

อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
กู้เนี่ย นอกระบบ กู้ ดอกร้อยละยี่สิบนะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นท้อถึงขั้นแบบ มาเคยแบบคิดสั้นเลยเหรอ ใช่
ยอดขายที่เขาบอกว่าวันละหมื่นไม้
หมูสะเต๊ะคือไม้มันใหญ่มากนึกว่าหมูปิ้ง

ไปติดกับพี่เลี้ยง

ช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านซาริน่าข้าวหมกไก่
ตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงเคล็ดลับการทำข้าวหมกไก่ที่เรียกว่าอร่อยลือลั่นไปทั่วทั้งพุทธมณฑลสายหนึ่ง
สิ่งที่จะต้องเตรียมเป็นอันดับแรกเลยนั่นก็คือเครื่องเทศนั่นเองล่ะครับ
จะมีอะไรบ้างเราตามเฮียป้องและน้องใบตอง
บุกหลังบ้านไปดูกันเลยครับ

โห เขาให้มาเข้าครัวทำอาหาร

แคร่กับพัดลม สบายมากเลย
โอ้โหนี่คือเครื่องเทศที่บอกว่ากี่ชิ้นนะสิบเท่าไหร่นะ
สิบสามอย่าง สามอย่าง มีอะไรบ้างมาแนะนำหน่อยค่ะ อ่า
เครื่องแห้งก็เป็นลูกกะวาน ก้านภูเชย ดีปีพริกไทยดำเม็ดผักชี
นี่เม็ดผักชี ค่ะยี่หร่า ยี่หร่าและ โป๊ยกั๊ก
ซึ่งจะต้องนำมาคั่วให้หอมก่อนแล้วก็นำไปบดให้ละเอียด
อีกหนึ่งส่วนจะเป็นเครื่องสดที่ประกอบไปด้วยขมิ้นขิงหอมแขกและกระเทียม
นำไปปั่นให้ละเอียดจากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปปั่นเพิ่ม
เท่านี้ก็พร้อมที่จะทำข้าวหมกไก่แล้วล่ะครับ
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงให้มณีสอนกันต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่านี่เตาถ่านนะฮะในตำนานนะครับเพื่อความหอมเพื่อความอร่อย อ่ามาร้านนี้ได้กินสูตรโบราณเนาะ ค่ะ งั้นเริ่มเลยขั้นแร
ค่ะ ค่ะ ใส่เครื่องข้าวหมกลงไป อันนี้เครื่องข้าวหมกนะ อุ้ยระวังค่ะ
อันนี้คือเครื่องที่เป็นของสดนะคะลงไปก่อน เครื่องเทศทั้งหมดที่ปั่นแล้ว พี่ป้องใส่เกลือ ใช่ค่ะเครื่องเทศใช่ หมดเลยค่ะ หมดเลยไหมไม่ทันแล้ว
วก็จะนำไก่ขึ้นมาก่อนจากนั้น
เทข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ลงไปในน้ำซุปซึ่งจะต้องคนอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อจนน้ำเริ่มแห้งเป็นข้าว
กึ่งสุกกึ่งดิบก็จะทำการอบโดยนำถ่านขึ้นมาวางไว้บนฝา
หรือที่เรียกว่าดงเอาไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
แล้วก็กวนข้าวอีกครั้งเพื่อให้ข้าวสุกทั่วกัน
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่หากินยาก

ต้องมอบหน้าที่นี้ให้กับบังหมานเรี่ยวแรงคนสำคัญ
สามีของมณีกันดีกว่าครับ

แล้วก็ตอนนี้เราก็เติมหัวกะทิลงไป
พอมันเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ยกได้เลยครับ
ก็คือลวกเส้นเหมือนทำก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่ถั่วงอก ใช่ครับ อ๋อก็คือคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบลวกๆเลยอะ
คือเวลาทุกร้านเลยเราดูเขาทำมันง่ายมากเลยนะ ใช่
เนื้อตุ๋น มี ไข่ ต้ม ผักชี เต้าหู้ อันนี้หัวไชโป๊ แล้วก็ถั่ว เนื้อตุ๋นอุ๊ยมี ไข่ต้ม ด้วยอันนี้เต้าหู้ใช่ไหมคะ ไชโป๊ะและก็ ถั่วลิสง ไข่
ราดน้ำแกงลงไป ดูดีมากตองเอ้ย
หนูนึกถึงข้าวซอย ใช่ไหม ชีโรยหน้า ป้า เรียบร้อยค่ะ นั่นแหละ ใช่เดี๋ยวเหมือนกันเลยครับผม บรึม
ล้วงเคล็ดลับกันไปซะหมดเปลือกเลยนะครับเฮียป้องน้องใบตอง
แต่ที่ร้านซาริน่าข้าวหมกไก่ก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ได้เลือกชิมกัน
ส่วนรสชาติจะเด็ดสมคำล่ำลือขนาดไหนให้เฮียป้องและน้องใบตองไปพิสูจน์กันเลยครับ

สิบบาทก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อนะคะ
คณะไก่กรอบค่ะห้าสิบบาท ลุยค่ะ ข้าวหมกเนื้อ ตรงนี้อยากจะชิมตัวที่เป็นแบบ
เดี๋ยวให้พี่ป้องชิมไก่ทอดดีกว่าอะ อะ เนื้อเปื่อยมาก ละลายในปากข้าวเป็นแบบไม่เละเป็นเม็ด
เม็ดแล้วมันมีความหอมของเตาถ่านจากข้าวด้วย สมแล้วที่หมักกว่าสิบกว่าอย่าง ใช่ อยากชิมตัวไก่ที่เราไปต้มมาเมื่อกี้ ไก่มี
ก็ดี เหมือนต้มซุปเปอร์แต่เป็นแต่เป็นไก่แบบ เออใสๆโล่งๆเผ็ดเผ็ดเปรี้ยว ใส
ไก่ทอดดีมากกรอบนอกนุ่มใน
ไก่กรอบดียังไงเล่าสิ คะน้าไก่กรอบ คะน้า ไก่เขามีความกรอบจริง
เคี้ยวไปแล้วยังมีความกรุบกรุบกรอบแล้วคะน้าอ่อนมาก
ไก่ทอดอร่อยมากเอามาทำอะไรก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวแกง
เราชิมนี่ละกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงที่เรียกว่าใครชอบความแซ่บความเข้มข้นอืม
เรียกว่าอร่อยสมคำร่ำลือจริงเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่จะมีลูกค้าติดใจจนขายดิบขายดี
แต่กว่าจะมีวันนี้ก็เรียกว่ามณี
ต้องผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างโชคโชน
ทั้งแยกกับสามีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เงินไม่พอจ่ายหนี้ปัญหารุมเร้าหลายด้าน
ต่อเดือนเรามีค่าใช้จ่ายเยอะมาก

กู้เนี่ย นอกระบบ กู้ กู้นอกระบบร้อยละยี่สิบ ค้างค่าเช่าอยู่

เดือน สุดท้ายเขาให้ทำไงต่อ หนีค่ะ
แล้วตอนนั้นมะหนีไปคนเดียว

ก็คือสามีด้วย เกิดอะไร ขึ้น ใช่ หนึ่งปัญหา อืม มีเมียน้อย คือบอกให้เขาเลิกเขาก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย มะสืบจนรู้ความจริงได้ไง รู้ค่ะมันอยู่

ไม่รู้ คน นั่นแหละ ไม่ไกล มาก ใช เราก็เออ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ อืมก็ไม่ได้ไกล มาก จ้ะ มะเนี่ยทำงานใน ตลาด แล้ว คน่เขาก็บอกพูดกัน เรา จนจน คุยกันไปคุยกันมาจนรู้ว่าใคร
พอเราจะไปเอาเรื่องเขาจริงๆเขาก็หนีกันไปแล้ว ใช่ เห็นว่าตอนนั้นมาก็ ท้องอีกต่างหาก ตอนที่ม้าหนีออกมา
พร้อมกับรู้ว่าตัวเองท้องอยู่ด้วยอะมะไปทำอะไรตอนนั้นทำทุกอย่างขายไก่ทอด
รู้เลยทรงเลยชอบเป็นคนชอบค้าขาย ซึ่งตอนนั้นก็เหนื่อยไหมครับเพราะว่าท้องแก่ด้วย ใช่ชอบค้าขายชอบค้าขาย เหนื่อยก็ต้องทำอะเราต้องมีหนึ่งชีวิตแล้วก็
ก็ไม่ได้มาเหลวแลเราเลย แต่ตอนนั้นท้อถึงขั้นแบบ
เคยคิดอยากคิดสั้นตอนนี้ติดอีกหนึ่งชีวิต เราก็คิดสั้นไม่ได้ทำไปแล้วแล้วเดี๋ยวเกิดพิกลพิการอะไรขึ้นมา ก็เลย ไม่คิดคิดสั้นก็คิดว่าสักวันต้อง

และอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้บังรู้สึกว่า
จะต้องกลับมาคุยกันหรืออะไรเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันอีกครั้ง
ก็รู้ข่าวว่าเขาอยู่ที่นู่นคนเดียวกับลูก

ม้านี่ไม่ไม่มีใครเลย
มันมีคนเข้ามาแต่เราไม่เอา เออ
คือเราโฟกัสลูกเนาะกับการทำงาน

อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นพ่อของลูก วินา

เจ็ดปีอ่ะห่างนั้นไป๗ปี
พูดแล้วไม่ออกอะ สงสาร ใช่ไหม
แล้วก็คุยกันว่าเราจะเข้ากลับมากรุงเทพอีกครั้ง

ก็ลองมาหาก็ได้ที่ตรงนี้แหละจนทุกวันนี้

มาอยู่นี่ได้สักพักไม่ถึงปีเนอะ
ก็มีรายการเขาก็มา ใช่ มีรายการทีวี พอได้ออกรายการ แล้วคนนี่แบบพลิกเลยไหมฮะ วันรุ่งขึ้นนี่ ค่ะ
เลยไหมฮะ ค่ะ จ้ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ จริงเหรอ ก็ยาว แล้วก็บอกต่อกันปากต่อปาก ก็เลยทำให้ร้านนี้ตอนนี้
มาถึงแปดปีแล้วเนาะอย่างที่ม้าบอกนะก็จับมือเคียงข้างกันมากับบาง
นี่แหละ หนูอยากจะให้บังพูดความรู้สึกอะไรสัก

อย่าร้องไห้ สั้นสั้นแต่ได้ใจความนะ
ตัวเองได้ดีได้เยอะเลย ค่ะ ครับ

ก็หวังว่าคงไม่เจ้าชู้แล้ว
ก็เรียกว่าต้องใช้ความเข้าใจกัน
จับมือฟันฝ่ามรสุมชีวิตทั้งเรื่องครอบครัวและการค้าขาย
กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เลยนะครับ
แต่ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งไอเดียที่ทำให้คุณผู้ชมกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้เหมือนกัน
กับช่วงริมทางสร้างเงินมาแล้วครับ
วันนี้น้องใบตองขอพาไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินกับตำนานความอร่อย
ย
โงเห้งหมูสะเต๊ะท่าดินแดงตำนานความอร่อยกว่าหกสิบปี
ร้านนี้เนี่ยเขาขายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นไม้เลยนะ
เรียกว่าทั้งหมักทั้งปิ้งกันแทบไม่ทัน
เพราะสูตรการหมักที่ส่งต่อกันจากรุ่นพ่อ
เลยทำให้ร้านนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดานักท่องเที่ยว
และพ่อค้าแม่ค้าที่รับไปขายต่อนั่นเองล่ะครับ
เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

หมูสะเต๊ะคือไม้มันใหญ่มากนึกว่าหมูปิ้ง

ยอดขายที่เขาบอกว่าวันละหมื่นไม้

เฮียเราใช้หมูวันหนึ่งกี่กิโลได้

ที่เราใช้สันนอกนะครับมีทั้งมันมีทั้งเนื้อผสมกัน

แต่ว่าไม่ได้ชื่อร้านโงเห้งนี้

เราได้ฮวงจุ้ยมาเราเปลี่ยนฮวงจุ้ย

ก็มีการปรับให้อร่อยขึ้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไป ถูกต้องครับ
สูตรการหมักหมูสะเต๊ะด้านหลังร้านไปค่ะ

ล้วงสูตรลับกันเลยนะน้องใบตอง

และเตรียมสมุดปากกากันให้ดี
ว่าจะมีวัตถุดิบที่ใช้ในการหมักอะไรกันบ้าง

ให้ดูแบบชัดว่าอันนี้ไม่บางนะทุกคนดูนะ
โอเคมาดูขั้นตอนวิธีการปรุงรสกันบ้าง

น้ำตาลฮะ ผงกะหรี่ครับ น้ำตาลอันนี้ ผงกะหรี่แล้วอันนี้คะ
อันนี้สูตรพิเศษเลยครับเฉพาะที่ร้านเลยครับน้ำหมักครับ
ก็คือมีสูตรลับของทางร้านเลยครับ
สิบกว่าชนิดที่ปรุงลงไปในนี้แล้ว หอมเลยอะถูกต้องครับโอเคครับ
กดให้มันเข้าเนื้อ ไม่ฮะเราใช้กดให้มันซึมเข้าไป ไม่ได้คลุก
เนื้อมันก็จะไม่แตกด้วยฮะกดก่อนครึ่งชั่วโมงฮะแล้วเดี๋ยวเราทำการคลุก
คลุกอีกทีนึงแล้วก็ทิ้งไว้แล้วค่อยมาร้อยครับ
หลังจากที่เราหมักเนื้อหมูกันแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง
เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าเนื้อหมูจากนั้นก็นำมาเสียบไม้ให้สวยงาม
เพื่อเตรียมไปปิ้งหน้าร้านพร้อมขายนั่นเองล่ะครับ
แต่เทคนิคการปิ้งของร้านโงเห้งสะเต๊ะท่าดินแดงจะเป็นยังไง
เราตามน้องใบตองไปดูกันเลยครับ

นี่ทาเตาไม่ให้หมูมันติดเวลาเราปิ้ง

ถ้าใช้ใบตองใบตองเป็นคนทำนะ
ก็คือเอาใบเตยมามัดแล้วก็เอาจุ่มกะทิ

คือกันมันติดกระทะอย่างเงี้ยเหรอติดตะแกรง นี่ครับ

ไฟนี้เราต้องใช้ถ่านอะไรไหมเฮีย

ปิ้งแล้วเดี๋ยวสุกแล้วใบตองจะได้กินแล้ว
เดี๋ยวไปรอชิมเลยดีกว่าวันนี้ว่าหมูสะเต๊ะจะอร่อยเด็ดขนาดไหนไป
ได้เวลาชิมแล้วจ้าทั้งหมดนี้

แต่ว่าบอกก่อนว่ามีสองแบบก็คือแบบเนื้ออย่างนี้กับแบบติดมัน
บางคนอาจจะชอบแบบว่ามีมันแทรกเยอะหน่อย
เนื้อล้วนอะแต่มันไม่เหนียวทุกคน

กะทิของน้ำหมักของเขามีรสชาติในตัว
น้ำจิ้มดีมากคือน้ำจิ้มถั่วนี้มันจะมีความหวานนิด
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มอาจารย์อันนี้ที่มันจะมีความเปรี้ยวตัดกัน

ส่วนที่หมูติดมันต้องยอมรับว่ามันนุ่มกว่าอยู่แล้ว
แต่รสชาติเหมือนกันต่างกันที่เนื้อสัมผัส
ใครชอบแบบเนื้อหมูล้วนไหมหรือว่าหมูติดมัน
แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าไม้ละเก้าบาทคุ้มแบบ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับริมทางสร้างเงินนะ
เราก็ต้องพัฒนาสูตรของเราแล้วก็ให้มันคงที่
อันนี้ก็เลยทำให้เขาประสบความสำเร็จ
และนี่ก็คือริมทางสร้างเงินจ้า
ได้รู้เคล็ดลับทำเงินสร้างงานสร้างอาชีพ
ด้วยอาชีพริมทางสุดฮิตกันไปแล้ว
เราก็ขอไปต่อกันอีกหนึ่งเมนูริมถนน
อย่างข้าวต้มแห้งกันบ้างกับร้านที่ทั้งอร่อย
สู้ชีวิตแบบไม่เคยยอมแพ้
แต่จะเป็นที่ไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคน
มาอยู่ที่ย่านพุทธมนตรสายหนึ่งค่ะ
วันนี้มาตามหาร้านข้าวต้มแห้งร้านหนึ่ง
ชื่อว่าข้าวต้มแห้งสามพี่น้อง
เขาบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านข้าวต้มแห้ง

เขามีเคล็ดลับอะไรยังไงที่กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ใบตองพาไปหาคำตอบด้านในแล้วจ้าไปเลย
และนี่ก็คือร้านข้าวต้มแห้งสามพี่น้อง
ตั้งอยู่ริมถนนพุทธมนตรสาย
เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
เห็นเป็นร้านเล็กริมทางแบบนี้เนี่ย
แต่วัตถุดิบที่ใช้แต่ละอย่างไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
เรียกว่าอิ่มคุ้มราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบห้าบาท
มีทั้งหมูเด้งหมูกรอบกระดูกหมูอ่อนทะเลคุณภาพเกินราคา
โดยเฉพาะข้าวที่กินเปล่าก็ยังมีรสชาติ
กับหมูเด้งสูตรพิเศษที่ใช้เครื่องปรุงนับสิบชนิด
ทางร้านการันตีว่าลองแล้วเนี่ยต้องมีซ้ำแน่นอน
ซึ่งเขาจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้น
เราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
โอ้หอมฉุยมาเลยแม่สวัสดีค่ะ

หนึ่งในเจ้าของร้านข้าวต้มสามพี่น้อง
ทีนี้หนูจะดูเครื่องต่างที่ใช้ในการทำข้าวต้มแห้งหน่อย

อันนี้จะเป็นหมูเด้งนะจ๊ะ

อย่างกระดูกหมูอย่างนี้วันหนึ่งใช้กี่กิโล
แม่ทำทีก็สิบห้าโล

หมูกรอบเขาบอกร้านนี้เด็ดที่หมูกรอบจนแบบผนังปากสะเทือน
ก็วันหนึ่งสองชิ้นก็แปดโล
แม่จำได้ไหมวันทั้งวันอย่างนี้ขายได้กี่ชามอะ

ธรรมดาจะมาเป็นข้าวหอมพนมรุ้ง
กันทุกวันเพราะจะมีน้ำที่เป็นหัวเชื้ออยู่แม่แล้วไอ้สูตร
ทำข้าวต้มแห้งแม่ได้มาจากไหนอะคะ อ๋อพอดีหลาน
เขาไปกินไปทานที่ภูเก็ตมา
แล้วหลังเขาก็เอามาปรุงแต่งให้

เคล็ดลับเรื่องราวของการทำข้าวไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถามไปอะเครื่องต่างเนี่ย
อย่างหมูกรอบหมูเด้งอะไรต่างเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตเลยวันนี้บุกมา
ล้วงสูตรการทำพวกหมูเด้งหมูกรอบของร้านแม่เลยนะ
ได้ที่ขอเข้าไปล้วงสูตรกันเลยนะครับน้องใบตอง
ก็จะมีทั้งหมูเด้งหมูกรอบและกระดูกหมู

ก็มีความพิเศษแตกต่างกันออกไป
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาพบกัน
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ

ก็ไปเลยเขาไม่มานั่นเลย
คือคนที่เขาทำมาค้าขายเขาจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ

ซื้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวถวายมั่ง ทำ

ยังไงอีกคะ อ๋ออาทิตย์หนึ่งจับเขาอาบน้ำ เศรษฐีป้ายแด
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านข้าวต้มแห้งสามพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำวัตถุดิบแต่ละอย่าง
ที่จะนำมาทำเป็นข้าวต้มแห้งรวมหมูกันแล้ว
เริ่มจากหมูเด้งที่ใช้เครื่องปรุงเยอะจนเรียกว่าแค่เห็นก็ตาลายแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งวิธีการทำจะเริ่มจากการนำกุ้งไข่ขาวน้ำเปล่าเกลือผงปรุงรส
น้ำตาลสายแป้งข้าวโพดผงฟูผงชูรสซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอยพริกไทยป่นและน้ำมันพืช
จากนั้นนำไปตีอีกครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นไว้อีกหนึ่งคืน
จึงจะสามารถนำมาใช้ได้ซึ่งในขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไง
ต้องให้เป็นหน้าที่ของพี่ตังน้องเขยของแม่บุญช่วยแล้วล่ะครับ
ครับผมแล้วก็ควักหมูมา ครับผม ประมาณนี้เยอะไหมครับพ่อ ฮะ ได้ไหม

ถูกไหม มันกลมไหมอะพ่อ อ่า ได้ได้

ก็คือหลังจากนี้ก็ต้มไว้อีกครึ่งชั่วโมง

สังเกตง่ายคือถ้ามันลอยขึ้นมาก็คือหมูสุกแล้วก็เตรียมไปใช้ได้เลย
อีกหนึ่งวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือหมูกรอบ
ซึ่งวิธีการทำจะเริ่มจากล้างหมูสามชั้นด้วยเกลือแล้วนำมาต้มทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
เมื่อหมูสามชั้นสุกเรียบร้อยแล้วก็จะนำเหล็กแหลมจิ้มให้พลุนทั้งสองด้าน
จากนั้นใช้มีดบ้างส่วนหนังให้ลึกถึงเนื้อใช้เกลือทาทั้งสองด้าน
แล้วนำไปตากแดดไว้หนึ่งวันเพื่อให้หมูสามชั้นเนี่ยแห้งสนิท
แล้วจึงนำไปอบไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนำไปแช่ตู้เย็นไว้อีกหนึ่งคืน
ซึ่งก่อนที่จะนำมาใช้ก็ต้องอบอีกครึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถนำมาทอดเป็นหมูกรอบได้นั่นเองล่ะครับ
เดี๋ยวดูขั้นตอนการทอดนะบอกเลยว่ามันไม่เหมือนที่เราเคยเห็นที่ไหน
ไปเลยพ่อลุยจะบอกว่าพ่อไม่ได้เอาหมูลงไปจุ่มเหรอ
ยังครับ จะต้องทำการตักน้ำมัน ต้องตีค่อยค่อยตีไปเรื่อยก่อน.
นี่คือเรียกการตีเหรอคะครับผมตีค่อยค่อยตีน้ำมันลาดไปเรื่อยฮะ
ตักน้ำมันราดไปบนหนังหมูด้านบนแบบนี้นะคะอุ้ยดูดิ เหมือนแคปหมูเลยอะ
คือกรอบมากหนังพองขึ้นมาเลย ทำอย่างนี้ไปอีกนานไหมคะ
พ่อ ประมาณประมาณกี่นาทีจะได้แล้ว คือพ่อบอกว่าให้ดูเอาว่าถ้าเกิดสีมันเริ่มเหลืองทอง
แปลว่าได้ดูสีนะคะ คือเอาขึ้นได้เลยใช่ไหม
ขึ้นแล้วเดี๋ยวลงตีอีกทีฮะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวลงอีกทีแบบนี้
ดูนะ อ๋อ กลับด้าน อุ้ยดูดิหอมมาก ครับ กลับด้านฮะ
แล้วมันกรอบมากคุณพ่อหมุนหมุน อุ้ยสีสวยมากเลยอะ
อีกหนึ่งวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกระดูกหมูอ่อน
โดยที่เครื่องปรุงจะประกอบไปด้วยน้ำตาลผงปรุงรสเกลือรากผักชี
ขิงกระเทียมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวเม็ดพริกไทย
จากนั้นตั้งไฟให้ร้อนนำทุกอย่างลงไปต้ม
ใส่กระดูกอ่อนลงไปต้มไว้ประมาณยี่สิบนาที
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับซึ่งพอได้วัตถุดิบมาครบทั้งสามอย่างแล้ว
ต้องทำยังไงต่อไปไปชมกันเลยครับ เริ่มเลยแม่
เสิร์ฟหนึ่งหนึ่งจานใส่ยังไงบ้าง อะอะใบตองจะตักไหมล่ะ อะ แม่ตักเลยเดี๋ยวหนูแต่ง
โอเคเอากระดูกหมูกี่อันสามชิ้น อันนี้อีกสามโหแม่ใส่เยอะอะ สามชิ้น สาม
หมูกรอบหมูกรอบ กระเทียมเจียวอะไรอีกคะ ต้นหอม ต้นหอม
ให้ใบตองทำ เออแม่หนูว่าไข่ลวกแล้วจะเป็นไข่
แตก อ่าเรียบร้อย พร้อมกินค่ะ อ่าไม่แตก
ล้วงเคล็ดลับกันซะละเอียดยิบขนาดนี้ก็เรียกว่าแต่ละวัตถุดิบที่ใช้เนี่ย
ล้วนมีหลายขั้นตอนและต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำจริงเลยนะครับเนี่ย
กว่าจะได้ข้าวต้มแห้งสุดอร่อยออกมาแต่รสชาติจะเด็ดอย่างที่เขาว่าไว้จริงหรือเปล่า
ต้องให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่นี่เลย
เมื่อกี้ที่เราไปทำกับแม่มาเนาะก็คือข้าวต้มแห้งหมูรวมแบบเพิ่มไข่ลวกนะคะ
จานนี้หนึ่งร้อยบาทเครื่องแน่นขนาดนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ
กระดูกหมู ก็จะมีความแบบกรุบกรุบ อืม อร่อยอะกระดูกหมูนุ่มแบบกินได้ทั้งชิ้นอะคือมันเป็นกระ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

เครื่องทะเลเขาสดมากแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้มันจะเป็นเต้าเจี่ยวผสมซีฟู้ดมันจะมีความแบบเปรี้ยวหวานมันจะช่วยแบบชูรสของความเป็นทะเลขึ้นมา
เรียกว่าอร่อยเครื่องแน่นไม่ผิดเพี้ยนจริงๆเลยนะครับแต่กว่าจะมาถึงวันนี้เรียกว่าแม่บุญช่วยต้องโดนมรสุมชีวิตที่โหมกระหน่ำเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากที่เคยเป็นแม่ครัวประจำอยู่ในโรงเรียนมากว่ายี่สิบปีแต่เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายแม่บุญช่วยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้อย่างไรช่วยเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีสามีที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน จ้ะสามี
ขับรถอยู่ค่ะ อ๋อแต่มันก็มีอุปสรรคชีวิตเกิดขึ้นคือ
ไปกับพี่เลี้ยง

ถ้าว่าเป็นชู้อะไรกันเขาจะไล่ออกทั้งคู่

อยากเรียกแต่ตอนนั้นเสียใจมาก
คือเสียใจตรงที่ว่าเราเหลือเราคนเดียวและ

ก็ไปเลยเขาไม่มานั่นเลย

เงินจากการเป็นแม่ครัวมันเพียงพอไหมแม่?
ไม่พอหรอกวันละตอนนั้นทำวันละสองร้อยเอง

ทีนี้แม่ก็มาประสบอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง

วิ่งไม่ทันก็ทับขาหัวไปฟาดพื้น
แล้วสลบไปอะไอ้น้องสาวไอ้คนที่ทำนึกว่าตายก็เรียกอยู่นั่นน่ะ

ทับขาตรงไหนคะแม่ ค่ะ อ๋อยังมีรอยอยู่เลยอะสองข้างเลยเหรอแม่ ตรง โทษนะ เนี่ยสองข้าง สองข้าง

แล้วพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานไหม

แท็กซี่เฉียวเขาขับมอเตอร์ไซค์

ก็ไปทำงานก็ไปปากข้างบ้านเขามั่ง

คือแปลว่าหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ
สมองได้รับความกระทบกระเทือน

ใช้ชีวิตปกติได้อีกเลยอะคะ

เขาก็อยู่บ้านไว้เพราะไม่ไปไหนอะ

หนูบอกว่าถ้าแม่ตายทำไง

เขาก็ตายตามแม่เขาว่าอย่างเงี้ย
เพราะแม่เป็นแบบหัวใจเขา
ทุกวันนี้เขาก็อยู่นะอ่า

ก็โดนโดนไปกับเพื่อน

ในคดียาเสพติด

ไปเยี่ยมเดือนก็ไปทีนึง

สุดท้ายก็มีเหตุที่ทำให้แม่ต้องออกจากโรงเรียนตอน

ไปกับหลาน ขายไป อ่า

แล้วคราวนี้พอหมดช่วงโควิดแล้วเนี่ยปีนี้หลานก็บอกว่า
อ่าเดี๋ยวอาไปหาที่นะ
ก็เลยหุ้นกันเนี่ยสามพี่น้อง

ช่วงที่พีคอะนะแม่นะขายเป็นหมื่นก็มีเหมือนกันคือคน

ถวายข้าวผลไม้

ทีข้าวต้มมั่งทีวันไหนก็ซื้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวถวายมั่ง
ขอให้คุ้มครองครอบครัวอะไรเนี่ยให้ปลอดภัย

และวิธีการไหว้ที่แม่ทำนอกจากถวายอาหารผลไม้แล้วแม่ทำยังไงอีกคะ
อาทิตย์หนึ่งแม่จะจับเขาอาบน้ำ
อาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำให้แม่นางกวัก อาบน้ำ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่เนาะ บางคนเขาก็ไม่เชื่อ

ผ่านเรื่องราวชีวิตเยอะมากเลยนะ
หนูเลยอยากให้แม่เนี่ยส่งกำลังใจต่อให้กับใครที่ดูอยู่แล้ว

เพราะว่าแม่เนี่ยฝ่าฟันทุกอย่างมาได้แล้ว

ร้านแม่นะเป็นข้าวต้มแห้ง

เปิดตั้งแต่สามโมงถึงสองทุ่ม

วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะ

บอกว่าแม่เข้มแข็งมากแล้วก็ ขยัน

ซื้อให้หนูซื้อไม่เคยทันเลย